ทีนี้คุณผู้ชมคะที่เป็นประเด็นก็คือบางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้ำป่าไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนบ้านเรือนประชาชนนะคะ ผ่านมาสี่วันแล้ว
ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายที่ตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มไปขายของกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยจากคุณเศรษฐาโสริน

รายงานสดมาจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
น้ำเริ่มที่จะลดระดับลงแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ
เริ่มที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ซื้อสินค้าอาหารไปบริโภคบ้างแล้วนะครับ

มาพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับ
ซึ่งวันนี้เพิ่งเริ่มตั้งร้านเป็นวันแรกนะครับ

วันนี้ออกมาตั้งร้านตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่อะจ้ะ อืมตอนนี้เราเริ่มขายของได้บ้างหรือยังครับ ก็ขายได้มั่งนะวันนี้นะ ตั้งแต่น้ำท่วมก็เพิ่งขายได้วันนี้พรุ่งนี้เมื่อวานกับวันนี้อะจ้ะ ครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหาย
ให้เรามากน้อยแค่ไหนอะครับ ไอ้ของพี่มันไม่ค่อยเสียหายอะนะเพราะพี่มาให้มาตั้งแผงขายแต่คนที่ว่าอยู่รอบๆเนี้ยเขาเสียหายกัน เพราะพี่ไม่ได้คนพื้นที่นี้ไง ครับ แล้วตอนนี้เริ่มมีผู้คนที่จะมาซื้อข้าวของ

มีคนเดินมั่งวันนี้นะ มีคนเดินฝักไฟมีคนเดินมั่งแหละ จ้ะ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มที่จะกลับมาขายของประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับพี่
พี่ว่าก็เกือบหมดแล้วนะจะมีบางบางส่วนที่ว่าเขายังไม่มาก็ข้างใน
แต่พวกผลไม้ก็มากันหมดแล้วอะจ้ะ
ตอนนั้นน้ำท่วมสูงระดับไหนครับในตลาดบางสะพาน
บนนี้ไม่ท่วมนะท่วมมาผลไม้ร้านแรกนู้นนะจ๊ะ มาแค่ร้านแรกนู้นนะนะ
ร้านผลไม้ร้านแรกขึ้นมานี่ แล้วก็ข้างหลังก็ร้านผ้า

ยังยังรอดพ้นจากปริมาณน้ำอยู่ โอเค ครับขอบคุณพี่มากนะครับ อืม ใช่ค่ะ
ครับและนี่คือบรรยากาศร้านขายผลไม้ร้านหนึ่งที่รอดพ้นจากปริมาณน้ำที่ไม่ได้ไหลเข้ามาท่วมตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
แต่อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าน้ำไหลเข้าท่วมเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยกับแม่ค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ
เป็นแม่ค้าขายขนมหวาน นะครับซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาเปิดร้านเป็นวันแรกเหมือนกันนะครับ
จะเห็นได้ว่าเริ่มมีพี่น้องประชาชนมาซื้อของบ้างแล้วนะฮะ
นั่นก็เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีว่าสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้มันวิกฤต แล้วก็มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าวันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
สวัสดีครับพี่เรนูครับ พี่เรนูวันนี้เรามาเปิดร้านเป็นวันแรกเราเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึกว่ายังมีประชาชนออกกันมาไม่ค่อยได้นะคะ
แล้วก็แม่ค้าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี
เพราะว่าแต่ละคนบ้านน้ำมิดหัวหมดเลยค่ะ
ข้าวของเสียหายเยอะ ต้องทิ้งอะใช้ไม่ได้เลย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิตอายุ สี่สิบแปด ปีที่เยอะที่สุด
ผมว่านี้เราอายุสี่สิบปีเราเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์ครั้งนี้ที่หนักที่สุดเลยก็ว่าได้
แล้วข้าวของพี่เล็กมีอะไรเสียหายบ้างของพี่เรนูมีอะไรเสียหายบ้างครับ
บรรยายไม่ได้เลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างหมด
เพราะว่าก็ไม่ใช่ไม่เก็บนะเก็บแล้วแต่มันไม่พ้น
เพราะว่าน้ำมิดหัวค่ะ บางบ้านที่บ้านพังไปเลย ก็เลย ต้องสู้
หลังจากนี้ก็คือกลับมาฮึดสู้ตั้งหลักขายของใหม่นะครับ
นี่คือเสียงของแม่ค้าขายขนมหวานที่อยู่ในตลาดบางสะพานนะครับ
เดี๋ยวจะมาลองพูดคุยกับคนที่มาซื้อของบ้างออกจากบ้าน
มาซื้อของเดินทางลำบากไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ก็มาได้ค่ะแต่เมื่อวานนี้มากสุดของอะไรก็หายหมดนะคะ
เพราะว่าขนาดกองหินอยู่ข้างรั้วป้านะป้าเอารถกระบะใส่ตู้แช่
ใส่ถังแก๊สอยู่บนกองหิน แต่ปรากฏว่าไหลออกไปหมดเลย
ไม่เหลือสักอย่างของในบ้านแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่เหลือค่ะ
วันนี้เราสามารถประกอบอาหารกินเองได้หรือยังครับคุณป้า
ค่ะเพราะว่าเลนนี้ครึ่งน่องเลยค่ะที่ในครัวป้านะคะ
ก็ต้องออกมาซื้อจากตลาดที่นี่ไปรับประทาน
ค่ะเพราะว่าถังแก๊สลอยหนีหมด ถ้วยชามอะไรหนีหมด
ของใช้ในบ้านทุกอย่างที่เราขึ้นโต๊ะไว้คือเต็มหมด
เดี๋ยวนี้เอาออกยังไม่ได้เลนครึ่งน่องค่ะน้ำก็ไม่ไหล
ขอบคุณมากคุณป้าครับ

นี่คือสัญญาณบ่งบอกที่ดูเหมือนจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ผ่านพ้นตรงจุดวิกฤตมาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้าน ขายผลไม้ร้านขายอาหารสดต่างก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดบ้างได้แล้ว

จากว่าพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนก็ยังไม่สามารถเดินทางมาเปิดร้านตามปกติได้
หลังจากนี้ก็คงจะต้องส่งกำลังใจมาให้กับพี่น้องชาวชาวอำเภอบางสะพานนะครับ
ให้รอดพ้นจากเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ
นี่คือบรรยากาศสดที่ตลาดบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ผมเศรษฐาโสรินรายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ